สามร้อยหกสิบห้า วันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชบรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคตนะคะ
แต่ว่าทุกอย่างยังคงต้องดำเนินต่อไปโดยเฉพาะการจัดเตรียมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมทั้งการซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศเพื่อถวายพระเกียรติสูงสุดตามโบราณราชประเพณี
ทั้งสองงานนี้นะคะ ทางไทยรัฐทีวีได้จัดทำกราฟิกขึ้นมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงรายละเอียด ความละเอียดอ่อนและความตั้งใจถึงทั้งสองงานนี้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ติดตามจากรายงานค่ะ